มีคลิปคลิปหนึ่งนะคะแชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์
คลิปนี้ความยาวสักประมาณสองนาทีได้นะคะ
เป็นคลิปที่ถ่ายในโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งค่ะ
คือเป็นจังหวะที่คุณหมอเนี่ย
กำลังวินิจฉัยอาการป่วยของคนไข้รายหนึ่ง
แล้วก็พยายามอธิบายให้ฟังว่าคนไข้รายนี้ป่วยเป็นอะไร
แต่ว่าการอธิบายของคุณหมอเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวไปฟัง คลิปกันก่อนนะแล้วเดี๋ยวมาเล่ารายละเอียดเพิ่มเติมให้ฟังค่ะ เลือกเป็นทิป สามสี่ศูนย์ ห้า ของตัวเองเลือก
ป้าเหนื่อยเพราะเลือดเป็น เลือดเป็นพิษสารสีเหลืองค่าของเสียในเลือดเยอะป้าเหนื่อย
เลือดเป็นพิษ แล้วทำยังไงคะ ไม่หายแล้วป้าป้าทำใจป้าสั่ง
ลูกเลยไม่หายยังไงก็รักษาไม่หายของป้า
ป้ามีอะไรที่อยากจะรีบทำคำสั่ง
สุดท้ายสั่งเลยเข้าใจป่ะแต่ป้าไม่ตายวันนี้แต่มันจะค่อย
ค่อยไปแล้วมันเป็นระยะสุดท้ายแล้วไม่หายแล้ว
ป้าตับป้าใหญ่มากป้าเห็นป่ะท้องโตขึ้นทุกวัน
เปล่าหมอเจาะน้ำแล้วป้าไม่รู้ว่าเกล็ดเลือดต่ำด้วยไหมเดี๋ยว
ต้องดูผลเลือด มันก็จะมีเลือดออกง่าย เกล็ดเลือดต่ำอาเจียน
เลือดอะไรพวกนี้ได้แต่ป้าจะไม่ตายฉับพันเข้าใจป่ะ
มันจะเหนื่อยอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแต่ในปอดไม่เป็นไร
แต่มันเหนื่อยเพราะพิษในเลือดเข้าใจไหม
ไม่ได้เกี่ยวกับอากาศอะไร ไม่เกี่ยว สารพิษ
ในเลือดตับไตกำจัดสารพิษไม่ได้เข้าใจ
ไหมเห็นไหมว่าแม่ตาเหลืองเข้าใจยัง
ฟอกไตก็ไม่หาย ไม่หายแล้วป้าป้าเป็นมะเร็งตับ
เนื้องอกแล้วทำไมหมอบอกว่าเป็นซีส
จับแล้วแข็งเป็นหินเลยเห็นไหม
ที่หมอให้เธอคำขอบตับอะนั่นน่ะตับทั้งลูก
ยังกับก้อนหินอยู่ในท้องเลยเห็นไหม
เดี๋ยวจะเดี๋ยวเบิกประวัติมา
ยังไม่เคยเจอแม่คุณหมอตรวจร่างกายก็รู้แล้ว
ระยะสุดท้ายแล้วมีอะไรที่จะทำสั่งลูกเลย

มันต้องตรงขนาดนี้เลยเหรอคุณภาคภูมิ คือ

บอกป้ากำลังจะตายแล้ว

มีอะไรอยากทำก็ทำเลยสั่งเสียลูกเลย

คือลูกเขาก็ถามว่าอากาศหรือเปล่ามลพิษ

ไม่ใช่หมอคนนั้นเขาไม่บอกตรงไง

คือท่านผู้ชมเห็นอย่างนี้ในใจเนี่ยผมคิดว่าอาจจะต้องคิดว่าสงสัยโรงพยาบาลรัฐ
ค่ะ เอกชนค่ะ
นี่เอกชนนะ โรงพยาบาลเอกชนค่ะเดี๋ยวมีเฉลยค่ะโรงพยาบาลอะไรค่ะ
เพราะว่าทางโรงพยาบาลนี้เขาดำเนินการกับคุณหมอคนนี้แล้วค่ะ ครับ
คุณผู้ชมคะก็ในโลกออนไลน์ก็แสดงความคิดเห็นแบ่งเป็นสองฝั่งนะคะ
ฝั่งหนึ่งก็ตำหนิคุณหมอนะคะว่าคุณหมอพูดตรงเกินไปหรือเปล่า
พูดตรงได้แต่มันควรจะมีจิตวิทยาในการพูดไหม
พูดแบบนี้มันบรรทอนจิตใจบรรทอนจิตใจทั้งคนไข้ทั้งญาติ
ทีนี้จิตตกไปตามตามกัน แทนที่จะอยู่ได้อีกสามปี ครับ
ฟังคุณหมอพูดอยู่ไม่ถึงแล้วคือจิตตกอะนึกออกไหม
ก็บอกว่าเชื่อว่าคุณหมอเก่ง แต่ครั้งนี้ดูเหมือนคุณหมอไม่มีหลักจิตวิทยา
ในการคุยกับคนไข้เลยอืมจริงจริงบอกแค่ญาติก็พอไหมอะครับ
ไม่ต้องบอกคนไข้คนไข้จะได้ไม่เสียกำลังใจ
เพราะที่ฟังจากคลิปเนี่ยแสดงว่าญาติเองก็ยังไม่รู้นะ
ใช่ค่ะ ก็อีกฝั่งหนึ่งเขาก็สนับสนุนคุณหมอนะคะ
มีหนึ่งข้อความที่ไปแสดงความคิดเห็นในคลิปนี้
เขาบอกว่าส่วนตัวรู้จักกับคุณหมอคนนี้ด้วย

ใช่แล้วบอกว่าคุณหมอคนนี้เก่งนะ
ละเอียดที่สุดเลยในการหาสาเหตุของโรคและวินิจฉัยโรค
หาทางรักษาแบบเต็มที่แต่คุณหมอจะพูดตรงมาก
ใส่ใจมากแต่ตรงมากอะค่ะ
อย่างอันนี้บอกเลยสองปี ยังไม่ตายตอนนี้หรอก อ่าใช่ไง
อีกประมาณสองปีอยากสั่งเสียอะไรอยากทำอะไรทำเลย
อีกคนนึงบอกว่าการที่หมอบอกตรงแบบนี้ก็ดีนะ
จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเสียค่าใช้จ่ายในการพยายามรักษาไง
เพราะหมอก็บอกเลยว่าเดี๋ยวก็ตายอีกสองปี
ไม่ต้องรักษาหรอกใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ให้คุ้มให้มีความสุข
อะไรแบบเนี้ย อ่าก็มีบางคนก็บอกว่าส่วนตัวก็ชอบนะ
บอกตรงแบบนี้ให้คนไข้ให้ญาติรู้เลย
จะได้จัดการอย่างไรต่อไป พร้อมกับตั้งคำถามว่า
เท่าที่ดูจากคลิป หมอก็พูดในห้องตรวจโรคนะ แล้วญาติคนไข้เนี่ยไปถ่ายคลิปได้ยังไง
ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายบันทึกอะไรพวกนี้ได้ยังไง
เพราะว่าในห้องตรวจปกติจะมีข้อความเตือนอยู่แล้วว่าห้ามบันทึกภาพและวีดีโอ
แต่ก็มีคนเข้ามาตอบคอมเมนต์บอกว่าก็ต้องถามก่อนว่าเอาแล้วก่อนหน้านี้หมอพูดอะไรมาก่อนหรือเปล่า
แล้วญาติเขาถึงมาอัดคลิปตอนหลังเพราะจากที่ดูเหมือนกับว่าญาติแล้วก็คนไข้
จะไม่เข้าใจในสิ่งที่หมอพูด แล้วหมอก็ต้องพูดซ้ำว่ามันรักษาไม่หาย
เข้าใจว่าอยากหายแต่มันไม่หายแต่ถ้าหมอโกหก หมอก็ผิดอีก
นี่ หน้าจอของเราท่านผู้ชมก็ส่งข้อความมาหลากหลายมากนะครับ แต่สิ่งที่น่าเศร้าที่สุด
ของเหตุการณ์ในครั้งนี้ครับไม่ใช่เรื่องที่ว่าหมอพูดตรงไม่ตรงอะไรยังไง
แต่เรื่องที่ญาติของคุณป้าที่อยู่ในคลิป ได้แจ้งข้อมูลกับผู้คนผ่านทางสังคมออนไลน์
บอกว่าป้าได้เสียลงแล้วเมื่อห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
แล้วก็อยากให้มีการลบคลิปนี้ออกสำหรับคนที่แชร์กันไปในโลกออนไลน์
อยากให้ป้าไปแบบสบายไม่ต้องห่วงอะไร ซึ่งตรงนี้ ผู้คนที่เขาเห็น
เขาได้ยินเขาได้อ่านเนี่ยเขาก็มาแสดงความเสียใจกันเป็นจำนวนมาก
ค่ะ แต่ว่าทีนี้ค่ะทางพฤติกรรมของคุณหมอที่อยู่ในคลิป
ค่ะ ก็ ทางโรงพยาบาลก็ต้องชี้แจงแหละว่าจริงแล้วคุณหมอควรจะพูดกับคนไข้
ลักษณะไหนแบบไหนแล้วก็ที่พูดแบบในคลิปเนี่ยมันเหมาะสมหรือเปล่า
ถ้าไม่เหมาะสมจะต้องลงโทษกันยังไง นายแพทย์สุวินัยบุษราคำวงผู้อำนวยการโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยค่ะ
ชี้แจงว่าคุณหมอที่อยู่ในคลิปเป็นแพทย์ที่โรงพยาบาลจ้างชั่วคราว
ตอนนี้เลิกจ้างแล้ว ผู้ป่วยรายดังกล่าวเสียชีวิตด้วยอาการไตวายเฉียบพลันและไม่ได้เป็นมะเร็งนะคะ ครับ
แต่ว่าในคลิปคุณหมอบอกว่าเป็นมะเร็งตับระยะสุดท้าย นะคะ
แต่ทางผอโรงพยาบาลบอกว่าไม่ได้เป็นมะเร็งค่ะ
คนไข้มีอาการน้ำท่วมปอดกับไตวายเฉียบพลันก็เลยเสียชีวิตนะคะ
เรื่องต้นมีการคุยกับญาติของคนไข้แล้วทำความเข้าใจในเรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว
แล้วก็จะให้การช่วยเหลือและชดเชยต่อไป
มีการแบบว่า คุยกับญาติก่อนไหมโดยเฉพาะในโรคที่อันตรายร้ายแรงครับคือปกติโดยทั่วไปเนี่ย คนไข้เราต้องได้รับการแจ้งจากโรงพยาบาลอยู่แล้วว่าเขาเป็นโรคอะไรแต่ว่าในโรคที่ร้ายแรงเช่นโรคเอดส์โรคมะเร็งที่มันเจออันตรายแรงอย่างเงี้ยมันอาจจะต้องคุยกันดูก่อนดูลักษณะคนไข้ก่อนว่าเขารับได้หรือเปล่าก็ได้แจ้งแล้วว่าเออพฤติกรรมที่เขาทำมันก็ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่เนาะเพราะว่ามันก็ค่อนข้างจะ
แรงไปนิดนึงก็คุยกันไปคุยมาก็เลยบอกว่าขออนุญาต ยกเลิก ยกเลิกจ้างแล้วกันครับเพราะคุณหมอก็เป็นคุณหมอพาร์ทไทม์เข้ามา ประจำยาที่จะมาวันครั้งแรกอะครับมันไม่ match กันก็เลยขออนุญาตยกเลิกจ้างแล้วก็เลยไม่ไม่ได้จ้างอีกก็ก็ไม่ได้มาทำงานที่นี่แล้ว
ทางผู้มนุยการโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยก็เลยบอกว่า
โรงพยาบาลได้ออกมาตรการเกี่ยวกับการสื่อสารกับผู้ป่วย
ซึ่งก็จะให้บุคลากรทางการแพทย์มีความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะคะ
การให้ข้อมูลกับผู้ป่วยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
เพียงแต่เวลาคุยกับคนไข้อาจจะต้องดูการรัฐเทศะ
กรองข้อมูลด้วยว่าคนไข้รับได้หรือไม่ได้
หรือไม่ก็อาจจะต้องคุยกับญาติก่อน
ก่อนที่จะมาบอกตัวคนไข้โดยตรงนะคะ
เนี่ยก็ได้นะคะคือมีสองทางค่ะ
ถ้าญาติผู้เสียชีวิตติดใจก็สามารถร้องเรียนคุณหมอรายนี้
ไปที่แพทยศภาให้มีการตรวจสอบได้

ทยศภาก็สามารถตั้งเรื่องขึ้นมาพิจารณาได้เลยเหมือนกันนะคะ

ว่าคุณหมอที่อยู่ในคลิปสื่อสารในลักษณะไหนยังไง

แล้วก็ให้ข้อมูลมาว่าในต่างประเทศนะคะ
คุณหมอจะพูดอาการกับคนไข้ต่อหน้าก็ได้นะ
แต่วิธีการพูดเขาจะมีจิตวิทยาในการพูด

ไม่ทำให้รู้สึกท้อแท้มากจนเกินไป

เดี๋ยวแพทยศภาจะหารือกันนะคะ
ในการสร้างความเข้าใจร่วมกันว่าจะทำยังไงดี

มีวิธีการสื่อสารกับคนไข้ให้คนไข้เข้าใจ
แต่ไม่กระทบกับความรู้สึกให้มันมากจนเกินไปนะคะ อืม อืมอ่า บางทีตรงไปก็ช็อกนะ ใช่ค่ะ